ส่วนกรณีเหตุต้นเรื่องก็คือกรณีที่นายศิระหรือว่าน้องกาย

ล่าสุดก็คือมีการทำพิธีชาปนกิจศพน้องกายไปเรียบร้อยแล้ว
ครอบครัวก็คือฝั่งคุณพ่อเนาะคุณป้าญาติสนิทแฟนสาว
แล้วก็เพื่อนที่มหาวิทยาลัยก็มาร่วมงานกัน

เมื่อเวลาบ่ายสามโมงเมื่อวานนี้ค่ะที่วัดหลักศรี
มีพิธีชาปนกิจศพนายศิระสมเดชหรือว่าน้องกาย
บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าแหละ
มีคุณพ่อมีคุณป้าคุณปู่ญาติสนิทแฟนของกาย

แสดงความอาลัยส่งวิญญาณของกายเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ

แล้วก็เริ่มพิธีชาปนกิจประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง

แล้วก็เอาร่างขึ้นไปไว้บนเมนเผาศพ
จากนั้นวางดอกไม้จันทร์

เขาก็จะมีการเอาน้ำมะพร้าวล้างหน้า

ถือภาพแล้วก็เดินวนรอบเมนสามรอบ

แล้วก็อันนี้ก็เป็นตอนที่เอาน้ำมะพร้าวล้างหน้าตามความเชื่อนะคะ
ซึ่งช่วงเวลาตลอดพิธีเนี่ยนะ
งแล้วก็นำโลงเข้าเตาเผาแล้วก็ชาปนกิจตามพิธี ในงานศพของกาย
ประธานก็คือนายศิระเจนจาคะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตหลักสี่
ก็คือเขาทำพิธีกันที่วัดหลักศรีอะเนาะ

ครอบครัวจัดงานศพกายเพียงแค่คืนเดียว
เพราะว่าครอบครัวเพิ่งจัดงานศพย่าของกายไปเมื่อกลางเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ก็เลยไม่มีเงินพอที่จะจัดงานศพของกายได้หลายวันค่ะ
จนถึงตอนนี้ญาติญาติก็ทำได้เพียงแค่รอผลการชนสูตรอย่างละเอียดจากเจ้าหน้าที่เท่านั้น
คือญาติเองก็ยังคงไม่อยากจะเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นฝีมือของกายที่ฆ่าแม่แท้ของตัวเอง
เหมือนชาวเน็ตอีกหลายคนที่ก็ยังคงข้องใจยังคงกังขาหลายอย่าง
แล้วก็ยังมีการแสดงความคิดเห็นกันออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ใช่กายจริงเหรอไม่มีคนอื่นแล้วจริงหรือก็ต้องรอผลการชนะสูตรอย่างละเอียดนี่แหละค่ะ
ถ้าหากว่าผลมันออกมาว่าคนร้ายคือกายจริงครอบครัวและญาติก็พร้อมที่จะทำใจยอมรับ
แต่อยากให้เจ้าหน้าที่บอกถึงสาเหตุที่ทำให้กายก่อเหตุครั้งนี้ด้วย
คืออยากให้ช่วยทำงานดำเนินการสอบสวนให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรคือชนวนเหตุ

คือที่เขาต้องการแบบนั้นเพราะว่าตลอดสิบห้าปีที่อยู่กับกายมา
เขาไม่เคยเห็นมุมนี้ของกายเลยแม้แต่ครั้งเดียว
ไม่เคยมีพฤติกรรมที่รุนแรงหรือว่าอารมณ์ร้ายเลยที่เขาที่เขาอยู่กันมา

ช่วงที่ย่าของกายเสียชีวิตเนี่ยยังบอกให้กายขึ้นมาดูหน้าย่าก่อนมีการชาปนกิจ
ไม่เข้าใจไม่มั่นใจแล้วก็สงสัยว่ากายจะกล้าก่อเหตุโหดเยี่ยมขนาดนี้ได้จริงเหรอ นั่นสิ
ญาญ่าคิดว่ากลายเป็นคนที่อ่อนน้อมมากกว่าสิ่งที่มันมันเป็นข่าวตอนนี้นะ
ไม่คิดว่าจะทำอะไรโหดเยี่ยมได้ขนาดนั้น
แต่คือเอาจริงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในบ้าน
ที่มีคนสองคนต้องเสียชีวิตไปในบ้าน
มันไม่มีใครรู้จริงว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องรอผลชนะสูตรศพทั้งสองคนอย่างละเอียดจริง
ว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นได้บ้าง ใช่ครับ